อีกหนึ่งอดีตคู่จิ้นแล้วกันนะคะโตโนภาคินค่ะ
แล้วก็แพทย์นับประพานะคะมีโอกาสให้โคจรมาเจอกันนะคะ
หลายคนค่ะก็เข้าไปแซวว่าเอ้ย
อยากให้เห็นสองคนนี้กลับมาคืนดีกันสักทีนะคะ

เจอน้องอาเรสซิ่งด้วยนะคะ
ไม่ได้เจอนานก็ดีใจที่ที่ได้เจอที่ได้กลับมาร่วมงานกันครับ
ผม จะมีเจออาเลสเป็นไงบ้างคะอาเลสน่ารัก ใช่
ใช่ครับเลสซิ่งก็น่ารักเห็นชอบเตะบอลครับ
นี่ไงเขาก็รู้ด้วยนะว่าอาเรสเนี่ยชอบเตะบอลนะคุณผู้ชมค่ะ
ถอดเสื้ออย่างเดียวนะมีเวลามาเลี้ยงหลานด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วนี่คุณผู้ชมส่วนอาการบาดเจ็บของพี่เมย์นะคะคุณผู้ชม
ผู้จัดการส่วนตัวที่ใส่เฝือกหนาที่ขาอยู่นะคะ
เมื่อกี้เราจะเห็นภาพพี่เมย์อยู่นะแต่กลับมีคลิปไปแดนสนั่นฟลอร์
ตกลงพี่เมย์เนี่ยหายหรือยังโตโน่มีคำตอบมาฝากแล้วค่ะ
ข้อเท้าพลิกครับเดินลงบันไดแล้วข้อเท้ามันพลิก
ก็ต้องพักประมาณสี่อาทิตย์ครับ
ตอนนี้หมอบอกว่าอีกสองอาทิตย์ถึงจะถอดเฝือกได้ครับ
แล้วก็โดนหมอดุเพราะว่าไปเต้นไง
ไปเต้น มีปาร์ตี้แล้วไปเต้นแล้วเปลือกเคลื่อนครับ
ก็เลยต้องใส่เพิ่มอีกสองอาทิตย์ดูแลกันไปครับ
เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนญาติเหมือนพี่น้องครับ
พี่เมย์เขาก็ดูแลโตโน่นะคะมาตั้งนานแล้ว

นี่ไงไม่ได้มีข่าวแค่นักร้องอย่างเดียวนะ
ข่าวผู้จัดการอะไรมาเราเนี่ยรวบรวมมาให้หมดเลยนะคะ